เป็นนักช็อปที่มาจากทางบ้านค่ะ
เรื่องแม่นราคาเนี่ยเขาไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ
มา สวัสดีค่ะ
คุณขา คุณแม่นเรื่องราคาจริงหรือเปล่าคะ

พอมองปุ๊บชี้ปุ๊บน้องตอบได้เลยอะค่ะ

ปุ๊บโน้ตก็จะชอบแล้วโน้ตก็จะซื้อ เลย ซื้อ เลย เอะอะ หยิบแล้วก็ได้ดูราคาบ้างไหมคุณโน้ต แล้ว พฤติกรรมของคุณกุ๊กไก่เป็นยังไงเวลาเขาไปซื้อของ ละเอียดไหมคุณเป็นคนละเอียดไหม ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างครับ ใช่ ตรง ข้ามเลย ขี้งก ที่สุด ที่สุด อย่าใช้คำว่าขี้งก
ดีกว่าใช้คำว่าเป็นคนแบบ รู้จักใช้เงิน เบอร์ไหน รู้จักใช้เงิน ใช่ ก็คือ ว่าที่ห้างอะฮะปกติเราจะมีรถเข็นใช่ไหมครับแต่ ของพี่ ค่ะ

เก้าอี้ด้วยเพราะต้องอ่านฉลาก อ๋อ
อันแรกนี้เป็นน้ำสับปะรดตาทิปโก้นะคะขนาดเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรค่ะ
สองค่ะจากเบสฟู้ดค่ะนะคะแยมสับปะรดค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ
ส่วนอันสุดท้ายนี่เป็นขนมปังกรอบนะคะไส้สับปะรดค่ะ
ขนมปังกรอบรสดั้งเดิมนะคะโดยไม่โรยน้ำตาล

ทำไมฮะ ดั้งเดิมถูกต้อง ได้อยู่ เอาล่ะ ดั้งเดิม ไม่เป็นไร คนเดียว

คุณกุ๊กไก่และคุณโน้ตนี่คือคำถามข้อแรกของคุณค่ะ
คำถามข้อแรกมูลค่า สองพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากสับปะรดทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่อันนี้อย่างที่บอกเนาะคุณคิดว่าอันนี้แพงสุดใช่ทำไม
ซื้อดื่มประจำเราว่าอันนี้แพงสุด
ตัดทิ้งเหลือแยมสับปะรดจากเบสฟู้ด

อันเนี้ยเนี่ยดันเป็นอะไรที่ยากอะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้ซื้อกินอะเนาะ
เอาจริงๆอันเนี้ยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นขนาดไซส์เล็ก
เรา เลยคิดว่าราคาเนี่ยไม่เกินแบบไม่เกินห้าสิบบาทอย่าง แน่นอน สี่สิบ something อ่า อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบ กรัม สี่สิบsomething สี่สิบ
ประมาณประมาณนั้นใช่ สามสี่สิบแปดประมาณ นี้ครับประมาณนั้น
เอาไหนดี Best Food ครับจริง คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตจากสับปะรดทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
เป็น ตายเท่า กัน ชี้อะ มาจับมือ พร้อมกัน หนึ่งสองสาม

ขนมปังกรอบไส้สับปะรดราคาอยู่ที่ สี่สิบ อย่างน้อยก็สามสิบนะ
เก้า และเบสฟู
ให้คุณกุ๊กไก่และคุณโน๊ตผ่านพ้นข้อแรกไปได้หรือเปล่า
ต้องถูกกว่า สี่สิบเก้า บาทค่ะมาดูกัน
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

นะคะ ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่
ไก่กับโน้ตจะเป็นคู่แรกหรือเปล่า
ที่ตอบผิดตั้งแต่ข้อแรกตัวช่วยก็ไม่ได้ใช้
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นสับปะรดหรือไม่เป็นสับปะรด